เมื่อสักครู่มีคนส่งไลน์มาเยอะว่ารอดูขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

วันนี้คุณสุภาพคลิกขจายจะมาวิเคราะห์

โดยเฉพาะเรื่องของพนักงานสอบสวนยังคงมีการถกเถียงกันอยู่
มีความคืบหน้าอย่างไรกันบ้างติดตามจากคุณสุภาพเลยครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

เรื่องของการปฏิรูปตำรวจเนี่ย

แต่ว่าแฟนรายการ ถามกันมาเยอะ

ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวไปถึงไหน

พูดทีไรก็ได้รับเสียงขานรับเมื่อนั้น

คราวที่แล้วพลตำรวจพงศพัฒน์บอกว่า
มีสองเรื่องที่จะต้องเร่งทำก่อน
เรื่องที่หนึ่งเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ในชั้นโรงพักว่าด้วยเรื่องของพนักงานสอบสวน
เรื่องที่สองเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้ง
ซึ่งให้ความหวังว่าการโยกย้ายแต่งตั้ง
ในคราวนี้จะใช้กฎกตรใหม่
ท่านบอกว่าจะป้องกันการซื้อขายตำแหน่งได้ด้วย

เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าทำได้หรือทำไม่ได้
แต่ว่าเรื่องของการปฏิรูป การสอบสวน
ในชั้นโรงพักตรงนี้สำคัญจริงครับ
สำคัญมากจริงเพราะ กระบวนการสอบสวน
ของตำรวจในชั้นโรงพักนั้นเนี่ย
คดีความต่างเป็นเรื่องของต้นน้ำ
ก็คือว่าถ้าการสอบสวนการทำสำนวน
เป็นไปอย่างตรงไปตรงมา
กลางน้ำก็คืออายการ ปลายน้ำก็คือศาล
การตัดสินคดีความต่างจะเป็นไปด้วยความยุติธรรม
ต้องเริ่มต้นที่พนักงานสอบสวน

ถ้าสำนวนการสอบสวนบูดเบี้ยวบิดเบือน

พอไปถึงอายการและไปถึงศาล
มันก็เกิดสภาพบูดเบี้ยวบิดเบือนตามไปด้วย
มันจึงเกิดปัญหาที่ว่า มีคนอีกไม่น้อย ที่ทำผิด
แต่ว่าลอยนวลอยู่นอกคุก
มันจึงเกิดปัญหาว่า คนทำผิดคนไม่ผิด
อีกไม่น้อยเหมือนกันที่ติดคุกติดตารางกันอยู่
เจ้าตัวน่ะเขารู้ดีญาติพี่น้องเขารู้ดี

ถ้าต้นน้ำกลางน้ำไปอย่างนั้นเนี่ย
สุดท้ายขึ้นมาปลายน้ำก็จะเจอปัญหาอย่างที่ว่า
ฉะนั้นเริ่มต้นตรงตรงน้ำต้นน้ำนี่แหละสำคัญที่สุด
ปัญหาที่ผ่านมาคืออะไรล่ะครับ
ปัญหาที่ผ่านมาก็คือว่ามีพนักงานสอบสวนในชั้นโรงพักเนี่ย
น้อย ปริมาณคน น้อยกว่าปริมาณงาน
คดีเข้ามาเยอะ ทำไม่ทัน
ใช้เวลาเจ็ดสิบกว่าวันที่มีการฝากขังเนี่ยทำสำนวนไม่ทันครับ
เมื่อทำสำนวนไม่ทันขาดความรอบครอบ

เมื่อขาดความรอบครอบประจักษ์หลักฐานพยานมีไม่ชัดเจน
ในที่สุดเมื่ออายการส่งฟ้องศาล

สารยกฟ้องไปเยอะเพราะว่า
สำนวนคดีจากต้นน้ำจากตำรวจ ไม่ชัดเจน
ที่จริงเขาไม่ได้เขาไม่ได้ต้องการจะ ทำให้มันไม่ชัดเจนหรอกครับ
แต่ว่าโดยเงื่อนไขเวลาและกำลังคนที่มีอยู่ทำไม่ทันครับ
ทำไม่ทัน ทำกันทั้งวันทั้งคืนเครียดก็ยังเอาไม่ทันทำไม่ทัน
อย่าลืมว่าอย่างที่บอกเวลาของการฝากขังที่จะทำสำนวนส่งฟ้องศาลเนี่ยมันมีจำกัด
แล้วมีพนักงานน้อยด้วย ผลก็เลยกลายเป็นว่า ก็เลยกลายเป็นว่าความยุติธรรม มันไม่ชัดเจน
รูปแบบของการปฏิรูปใหม่ทำยังไงครับที่เริ่มแล้วเนี่ย
เขาให้มีคณะ พนักเขาให้มีบูรณาการโดยทีมบูรณาการขึ้นมาชุดหนึ่ง
นี่แต่ก่อนทำคนเดียวต่อไปนี้ ทีมที่พนักงานที่เกี่ยวข้องกับพนักงานสอบสวนคดีอาญา จะมีห้าคนครับ
ขอดูหน่อยเขาบอกนี่หนึ่งพนักงานสอบสวน ที่เป็นหัวหน้าคณะหนึ่งคน หนึ่งคนนะ
สอง พนักงานสอบสวนที่ประจำทีมเนี่ย อีกหนึ่งคน
สามมีฝ่ายสืบสวนเข้ามาด้วย มีฝ่ายสืบสวนเข้ามาด้วย แล้วก็สี่เสมียนประจำคดี
และก็ห้าผู้ช่วยพนักงานสอบสวน ทีมบูรณาการเนี่ยทีมเนี่ยมีห้าคนเอาพนักงานสืบสวนเข้ามาด้วย
ฝ่ายที่เขาไปสืบสวนจับกลุ่มเนี่ย บางทีเขาก็เสียกำลังใจ
โอ้โหกว่าเขาจะสืบสวนหาข่าวได้กว่าจะไปจับกลุ่มมาได้
ไปจับกลุ่มมาได้แล้วฝ่ายสอบสวนทำสำนวนยังไงก็ไม่รู้
สารยกฟ้อง หลายท้องที่มีปัญหากันนะฮะ
เพราะว่านั่นเขาก็ไปเหนื่อยยากในการที่จะหาข่าว
กว่าจะหาตัวกว่าจะสอบสืบสวนมาได้
สวนทำสำนวนเขาไม่ได้เขาไม่ได้บิดเบียนหรอกครับ
แต่ว่าโดยเงื่อนไขอุปสรรคอย่างที่ว่า หาพยานหลักฐานได้ไม่เพียงพอ
สารก็สั่งยกฟ้องเอ้าคราวนี้เอาพนักงานเอาฝ่ายสืบสวนมาด้วย
ฝ่ายที่ไปหาข่าวไปจับกลุ่ม มามาร่วมทีมอยู่ด้วย
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็แปลว่าในห้าคนนี้
คนใดคนหนึ่งสมมุติเจอคดีใหญ่ไปรับเงินเข้ามา
หัวหน้าหัวหน้าสอบสวนต้องรับผิดชอบ
ใครจะไปยัดเงินให้ตำรวจทำลำบากแล้วครับ
เพราะว่ามีเป็นทีมนี่ครับไม่ได้คนเดียวเหมือนแต่ก่อนเนี่ยครับ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นที่คาดหวังว่า
การสอบสวนทำคดี ก็น่าจะดีขึ้นอ้าวเท่านั้นไม่พอ
ยังจัดให้ทีมพิสูจน์หลักฐาน ตำรวจพิสูจน์หลักฐานน่ะ
เวลามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับพิสูจน์ซิว่า
ปืนมีดอะไรต่ออะไรพวกนี้ที่ใช้ฆ่ากันเนี่ย

ถ้ามีพนักงานพิสูจน์หลักฐานเข้ามาอยู่ในทีมด้วย
ในชั้นโรงพักด้วย มันก็ทำอะไรต่อมิอะไรให้เร็วขึ้น
นี่ไงครับนี่คือการปฏิรูปที่เริ่มเดินหน้าแล้วนะ
ตอนนี้ สน อะไรล่ะบางเขน
พลตำรวจพงศพัฒน์บอกว่าไปเริ่มที่นั่นก่อน
แล้วรูปแบบนี้จะค่อยทยอยไป ในหลายโรงพัก
ถามว่าเอากำลังตำรวจมาจากไหนล่ะครับ
เขาก็มีบูรณาการกัน ที่จริงน่ะตำรวจเยอะ
แต่ว่าถ้าไม่บูรณาการกันต่างคนต่างทำหน้าที่
แต่ถ้าบูรณาการเอามารวมกันเป็นทีมอย่างนี้
นี่ไง คือสิ่งที่เขาเริ่มทำไปแล้ว
เราประชาชนต้องให้กำลังใจเขา
คือถ้าเรื่องคดีความการสอบสวนเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา

ต่อไปนี้ที่เราเจ็บใจกันว่าคนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด
คนจนมีเรื่องกับคนรวยคนรวยถูกวันยังค่ำ
คนมีตำแหน่งคนมี ตำแหน่งคนมียศชั้น
เวลาไปมีเรื่องกับคนจนคนจนผิดวันยังค่ำ
ลูกคนมีเงินไปมีเรื่องกับลูกชาวบ้านที่ไม่มีเงิน

เรื่องแบบนี้ มันจะกลายเป็นอดีต
เพราะกระบวนการสอบสวนจะมีหูมีตามากขึ้น

แล้วสี่คนห้าคนอย่างนี้ผมอยากรู้ว่าใครจะไปกล้าสั่ง
สมมุติว่าเกิดคดีสำคัญขึ้นมา

มีห้าคนอยู่ในทีมเนี่ย
ผู้กำกับจะกล้าไปกระซิบใครสักคนหนึ่งไหมในห้าทีมนี้
เพราะถ้าไปกระซิบห้าคนนี้รู้หมด

คุณไปบีดเบี้ยวขึ้นมาเมื่อไหร่ถูกจับได้

ฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นข่าวดีที่ผมคิดว่า
เขาเริ่มปฏิรูปตำรวจกันแล้ว
เอาเรื่องความยุติธรรมในสังคมนี่แหละก่อน
สุดท้ายขึ้นมา ต้องขอขอบคุณอธิบดี กรมธนารักษ์ครับ
ที่ผมเรียกร้องมาสองสามวัน ว่าเออ
โครงการที่จะไป สร้าง สร้างคอนโดที่ใกล้โรงเรียนเลจินาแถ

สุดท้ายขึ้นมาท่านประกาศถอยแล้วครับ
เพราะว่าผืนป่าตรงนั้นเนี่ยที่เห็นในจอเนี่ย
เก้าไร่ มันไม่ควรจะเอาไปทำอย่างนั้น
แล้วประชาคมในเชียงใหม่เมื่อวานนี้ตอนห้าโมงกว่า
เขาก็เขาก็รวมพลกัน
แต่เพราะเอิญว่า ท่านอธิบดีท่านก็ท่านก็รับฟังนะครับ
ท่านก็บอกไม่เอาแล้วตรงนี้จะไม่แตะแล้ว

อย่าลืมนะครับว่าคนคัดค้านเนี่ยเขาไม่ได้คัดค้านโครงการ
เขาคัดค้านสถานที่ว่าไปหาที่อื่นที่ไม่ใช่เป็นเป็นปอดกลางเมืองอย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่กลางเมืองอะชานเมืองหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าเป็น
เขียวขจีอุดมสมบูรณ์ ในที่สุดทางกรมธนารักษ์ท่านรัฐมนตรีคลังท่านรอง
ยกสมคิดท่านได้ฟังเข้าท่านก็บอกว่าให้ไปพิจารณาดู อพอหลังจากนั้นเมื่อวานนี้ล่าสุดอธิบดีก็ ก็เป็นข่าวมาแล้วว่า ท่านสั่งถอยก็ถือว่าเป็นชัยชนะของผืนป่าห้าไร่เก้าไร่
ที่เมืองเชียงใหม่ คนเขาก็ชื่นชมกันว่า
ท่านยอมรับฟังความคิดความเห็นของประชาชนก็ยินดีกับกับคนเชียงใหม่ด้วยนะครับนี่ครับ
คงต้องขอบคุณท่านที่ยอมรับฟังในสิ่งที่เรานำเสนอไปด้วยนะฮะ
ก็อย่างที่บอกก็คือว่าโลกทุกวันนี้หนึ่งเขาต้องเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นสอง
ถ้าเพิ่มไม่ได้ให้รักษาของเก่าไว้สามอย่าทำลาย

ฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าท่านก็ยอมถอย
ก็ถือว่าต้องขอบคุณที่ยอมรับฟังความคิด
ก็ต้องไปหาที่ใหม่เพื่อทำให้ประชาชนอีก
ต้องไปหามีที่ครับกรมธนาลักษณ์เนี่ยมีที่เยอะแยะไปหาที่ใหม่
เพื่อให้เอาไปทำให้คนที่เกษียณอายุราชการหรือค่าราชการได้มีที่อยู่